คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครนายกมีหลานสาวคนหนึ่งเขาเอกใจ
คุณป้าเขาหายไปไหนไม่ออกจากบ้านเลย
ก็เลยเดินทางไปที่บ้านของคุณป้าสิ่งที่เกิดขึ้นไปเจอร่างของคุณป้าเนี่ย
โดนเสื้อเนี่ยรัดคอเสียชีวิตอยู่ภายในมุ้ง แล้วอุ้ย
แล้วเสื้อจะรัดคอคุณป้าเสียชีวิตคือไม่น่าจะทำเองใช่ไหม
เป็นการตายแบบผิดปกติ มันต้องมีคนทำใช่ไหมถึงเป็นแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลองครักษ์ที่นครนายกนะคุณผู้ชมครับ
นะฮะตำรวจพร้อมกับทางด้านของกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบในบ้านหลังนี้นะครับ
มีมุ้งกางอยู่แต่ไปเจอศพของคุณหวิงอายุหกสิบเก้าปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
สภาพศพเนี่ยนอนหงายอยู่ที่พื้นที่นอนนะฮะขาสองข้างแขนสองข้างก็กางออก
แต่ว่ามือเขาเนี่ยเหมือนกำเอาไว้แน่นเลยเหมือนแบบเกร็งอะนะครับ
ใต้คางก็มีแผลถลอกเล็กน้อยแต่ว่าในบ้านเนี่ยไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าการบรื้อค้นเพราะคือถ้าสันนิษฐานว่ามีคนเข้าไปพยายามที่จะ
ขโมยข้าวของรัดคอแล้วก็ต้องมีการไปรื้อค้นข้าวของต่าง
แต่ในบ้านไม่มีแล้วทีนี้เนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบหกชั่วโมงคุณผู้ชม
ทีนี้หลานสาวชื่อว่าคุณขวัญใจอายุสี่สิบแปดปีก็บอกว่า
คือคุณป้าเนี่ยอยู่บ้านนี้คนเดียวไม่ชอบสูงสิงกับใคร
จนกระทั่งค่ำพี่ชายบอกว่าเอ๊ะทำไมป้าแกเงียบหายไปสองวันไม่ออกมาเลย
ก็เลยเดินไปเคาะประตูแต่ไม่มีเสียงตอบ
แต่หน้าต่างเนี่ยมันถูกล็อกลงกรเอาไว้จากข้างในอย่างหนาแน่น
ก็เลยเริ่มใจคอไม่ดีเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเรียกป้าแกจะขานรับตลอด
ก็เลยให้พี่ชายเอาอุปกรณ์มางัดหน้าต่างปีนขึ้นไปดู
สุดท้ายเจอภาพนี้ตกใจมากครับ พอดีพี่ชายอีกคนนึงของแก เดินไปบอกกับแม่ว่า ป้าแกเคาะไม่ไม่หือไม่อือมาวันนี้วันที่สองแล้ว พอดีก็พาลูกกินข้าวทำอะไรเสร็จก็เดินมาเดินมาประมาณห้าโมงครึ่งอะค่ะ มาถึงก็ทุบประตูเรียกก็ไม่หือไม่อืออะไรเงี้ยก็เลยให้ลูกสาวอะโทรไปตามพี่ชายค้อนมาทุบหน้าต่างนั้น
ไปเปิดก่อนพี่ชายก็กระโดดขึ้นไปเหยียบโอ่งเนี่ยแล้วก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ไปเปิดกรประตู เห็นสภาพนี้
ใช่แล้วก็ตลบมุ้งเขานอนอยู่ในมุ้งไงคือเขากางมุ้งนอน ไม่หรอกแกเป็นคนแบบเงียบๆอยู่คนเดียวแกไม่สูงสิงกับใครถ้าแกไม่ถูกใจใครแกก็ไม่คุยคือแกแบบเก็บตัว เขาเคยมีเรื่องกับใครไหม ตอนนี้สาเหตุยังไม่ทราบ

เพราะว่ามือของป้าแกสองข้างแกกำเอาไว้แน่นเลย
น่าจะเกิดขึ้นจากการเกรงจากการขาดอากาศหายใจ
สอบชนสูตรพลิกศพอีกทีแล้วก็หาสาเหตุว่าใครเป็นคนทำให้คุณป้าท่านเสียชีวิตนะครับ